คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีข่าวคนคลุ้มคลั่งบ่อยจริง ครับ
นี่มีอีกแล้วนะคะที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชค่ะแล้วสาเหตุเนี่ยจะคล้ายกันทุกเหตุการณ์เลย
สาเหตุมาจากเรื่องของการเสพยาเสพติด
พอเสพไปนานส่งผลกับร่างกายมีอาการคลุ้มคลั่งอาการประสาทหลอนทางจิตทางประสาทเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้อลว่าจะทำร้ายคนในบ้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาชาร์จตัวนะคะ

ก็ต้องไปรวบตัวผู้ชายคนนี้นะคะเมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงนะคะ
แล้วในมือเหมือนกับถือจอบอยู่ด้วยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปรวบตัวนะคะ พอจะจับ

บ้านเลขที่สามสองห้าทับหนึ่งหมู่สองค่ะ
บ้านห้างข้าวตำบลปริกนะคะ

กู้ภัยมูลนิธิสัทธาสามัคคีการกุศลจุดหน้าโรงพยาบาลทุ่งใหญ่

อุปกรณ์ป้องกันตัวอุปกรณ์ควบคุมกรณีคนคลุ้มคลั่ง
ครับนี่นะคะ ทีนี้ค่ะนายนครินศรีชดาอายุยี่สิบห้าค่ะ
คือคนที่มีอาการคลุ้มคลั่งนะคะถือจอบอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ให้วางจอบลงก็คว่างจอบทิ้งกับพื้น
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะล็อกตัวจะเอากุญแจมือไปใส่
ก็เกิดการต่อสู้ขัดขวางอย่างที่เห็นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเล็กน้อย
แต่สุดท้ายก็จับได้นะคะก็เลยต้องมาคุยอะค่ะ
จนมีอาการสงบนะคะครับนำตัวขึ้นรถให้เจ้าหน้าที่ส่งไป
บำบัดรักษาอาการทางจิตทางประสาท
สาเหตุก็นี่แหละค่ะเรื่องเดิมเรื่องของยาเสพติด

เสพยาติดต่อกันเป็นเวลานานหลายปีนี่ไงคะ
มันส่งผลต่อสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ
จะมีอาการแบบนี้ทุกคนเลยถ้าเสพยานานนาน
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ
คุณตาค่ะคุณตาของนายนครินคุณตาประสิทธิ์ศรีชดาอายุ
เล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณตาดูนะคะ
คุณตาบอกเลยว่าเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยแหละ
เพราะว่าขู่จะทำร้ายทุกคนในบ้านเลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่พาไปบำบัดนะคะ
ตาบอกไม่ใช่ไม่รักนะคือรักอยากให้หลานหาย

ยังหนุ่มยังแน่นนะฮะจะได้กลับมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย